จากฟุตบอลต่างประเทศมาต่อกันที่ควันหลงฟุตบอลไทยกันบ้างนะคะ
เมื่อประธานสโมสรบีซีเทโรศาสนาก็ออกมายืนยันว่าจะต่อสู้เต็มที่
เพื่อให้ได้สามคะแนนจากทีมแบงคอกยูเนเต็ดเพื่อหนีการตกชั้นค่ะ
ไบรอัน แอลมาค่านะคะประธานสโมสร บี ซี เทโรศาสนาก็ออกมายืนยันค่ะว่า
จะสู้อย่างถึงที่สุดเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมมาสู่ทีม
และล่าสุดก็ได้ยื่นเรื่องให้กับสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติและก็ศาลกีฬาโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย
โดยสาเหตุดังกล่าวก็มาจากเกมกับแบงคอกยูไนเต็ดนะคะ
หลังจากทีมแข้งเทพค่ะส่งนักเตะผิดกฎลงสนามซึ่งยังไม่ได้บทสรุปออกมา
ทั้งนี้ถ้าหากว่าผลการตัดสินให้ บี ซี เทโรกลับมาเป็นฝ่ายได้ สาม คะแนนเหนือแบงคอกยูไนเต็ด
ทีมมังกรไฟจะรอดจากการตกชั้นค่ะด้วยการมี สามสิบแปด คะแนน
ปิดท้ายที่ความเคลื่อนไหวฟุตบอลโตโยต้าแม่โขงคลับแชมเป็นชิพนะคะ
ซึ่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตัวแทนของไทยค่ะจะต้องเจอกับเบิงเกตอังโกรนะคะทีมจากกัมพูชาค่ะ
บุรีรำคือเบอร์หนึ่งของอาเซียนและติดตามผลงานมาโดยตลอด
เกมนี้ก็จะเป็นบทพิสูจน์นะคะว่าอยู่ในระดับไหนและฝีเท้าดีพอหรือไม่เมื่อต้องเจอกับทีมแชมป์ลีกสูงสุดของไทยค่ะ
ย้ำกันอีกครั้งนะคะแม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพรอบชิงชนะเลิศจะแข่งขันกันที่สนามสุพัชลาไสยในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ค่ะเวลา สิบเก้า นาฬิกานะคะโดยไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดค่ะสัญญาณถ่ายทอดสดเข้าตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ